ดูอยู่เพราะว่าด้วยความหวาดกลัว เพราะว่าหมาตัวนี้เป็นหมา
ยางมาหาเฮาเนี่ยล่ะตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวผู้ครับ
ตัวผูครับ
ทุกสิน้องแม่